สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
การชกเมื่อวานนี้นะคะสัญญาณภาพจากฟิลิปปินส์มีปัญหาทำให้ไทยรัฐทีวีไม่สามารถถ่ายทอดสดการแข่งขัน
ต้องนำภาพการชกยกที่ หกถึงสิบสอง มาออกอากาศในภายหลังค่ะ
และยกสุดท้ายค่ะเอกตะวันก็เดินหน้าหวังจะปล่อยหมัดน็อกนะคะแต่ว่าเจ้าถิ่นวางแผนป้องกันการชกได้อย่างยอดเยี่ยม
ขณะที่เอกตะวันที่พลาดโอกาสในการคว้าแชมป์โลกคนที่ สี่สิบเก้า ของเมืองไทยนะคะ ก็ออกมาขอโทษแฟนมวยที่คว้าเข็มขัดไม่สำเร็จ